ค่ะใช้คำนี้เลยอะ อ่า ย้อนไปดูหน่อย
นี่คือแม่ที่ถูกคนเนี่ยเข้ามาทำร้ายร่างกายในบ้าน
ถึงขั้นสลบเหมือดไปเลย บอกเป็นโจรใช่ไหมโจรมาปล้นใช่ไหม
ชิงทรัพย์ชิงสินไปนะฮะหลังจากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่นะฮะป้ามณีรัฐคำใสใช่ไหมค่ะไปนอนอยู่โรงพยาบาลดูสิ
ใบหน้าบวมปูดไปหมด อุ้ยหน้านี่เขียวไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
เขียวม่วงไปเลยอะช้ำอะ พอแกฟื้นขึ้นมา นี่ บอกจำได้
คนที่ทำร้ายเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ถูกยื้อยุดฉุดกระชากถูกตีถูกปิดหน้าถูกรัดคอเนี่ย
มันมีเสียงผู้ชายตะโกนมา เสียงลูกคนเล็ก หลุดพูดออกมา
จำได้แม่นเลยแล้วบอกจำเสื้อได้ด้วย
เพราะว่าซักเสื้อตัวนั้นให้กับมือ ใช่ ลูกชายคนเล็กชื่อปอน
วรายุทธ์ นี่ฮะตำรวจก็ คุมตัวแจ้งข้อหาทันที ค่ะ อืม
พร้อมกับเมียของปอนคือลูกสะพ้ายของป้ามณีรัฐแก ค่ะ
ชื่อละอองดาว ลูกชายลูกสะพ้ายโอ้โหมาทำกับแม่อย่างนี้ได้ยังไง อืม
ซึ่งฝั่งแม่ของละอองดาวก็ออกมาโต้กลับนะว่า
ลูกฉันนอนอยู่บ้านลูกสาวฉันไม่ได้ทำ เออ เช้าวันนั้น
ส่วนพี่ชายลูกคนโต รู้ข่าวขึ้นมานี่บุกไปโรงพัก
ต่อยหน้าน้องเลย ต่อยน้องจนโหนกแก้มแตกเลือดอาบเลยนะคะ
ตำรวจต้องมากันกันละอองดาวก็โดนไปด้วย โดนเฉียวเฉียวปลายจมูก
ตัดเพาะอย่างรุนแรง หลังจากถูกตำรวจแจ้งข้อหาสารออกหมายจับทั้งสองคนด้วยนะฮะ
ที่ไปชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกายแม่ตัวเองเนี่ย นี่ฮะทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ ค่ะ
ทั้งคู่ปฏิเสธข้อหานะ นี่ปอนโพสต์ใช่ไหม นี่ คือตอนแรกอะที่แม่ถูกทำร้ายเนี่ย
ปอนก็โพสต์ไปรอบนึงแล้วว่าอย่าให้กูรู้นะว่าใครทำแม่กูไอ้จุดจุดจุดตัวไหนทำแม่อุ้ย
คือโพสต์ด่ากราดสักพักผ่านไปพอตำรวจไปคุมตัวปอนก็โพสต์โพสต์นี้บอกว่า
ประเด็นคือแม่กูแจ้งว่ากูเป็นคนทำอ่าอันนี้โพสต์แรก ใช่ อันนี้ตอนแรก
แม่นอนอยู่โรงพยาบาล แล้วก็เนี่ยไอ้หน้าตัวไหนทำแม่กูกูไม่สนถ้ารู้กูไม่เอามึงไว้แน่
อีกวันหนึ่งแม่บอกปอนเป็นคนทำตำรวจไปคุมตัวปอนบอกอ้าว
ประเด็นแม่แจ้งความจับกูกูควรเรียกแม่อีกต่อไปไหมเนี่ย
โพสต์นี่อย่างนี้เลยนะ นี่
แต่ปฏิเสธข้อหานะครับ เขาก็ออกมายืนยันใช่ไหม

แม้แต่แม่ของละอองดาวเองเนี่ยแล้วทีมข่าวของเราเนี่ยก็ลงพื้นที่ไป
ในวันนั้นเนี่ยไปไล่หาภาพกล้องวงจรปิด
ดูภาพวันเกิดเหตุก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าคนเจ็บคือป้ามณีรัฐเนี่ย
ตอนเช้าวันนั้นเนี่ยแกยืนอยู่ที่หน้าบ้าน
พอเข้าบ้านไปเนี่ยตรงนี้จะเป็นภาพนิ่งก่อนนะ
พอเข้าบ้านไปปุ๊บถูกทำร้าย

แม่ของละอองดาวบอกมาว่าลูกฉันไม่ได้นะลูกฉันเป็นคนดี
ลูกสาวฉันเป็นคนดีลูกสาวฉันนอนไม่ตื่นอยู่ที่บ้าน

แต่มันมีภาพนี้ละอองลาวในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเจ็ดโมงกว่ามั้

บอกอะไรนะมารอรอลูกแต่งตัวจะไปโรงเรียนหรืออะไรยังไงของนี่แหละ

มีญาติเขายืนยันด้วยใช่ไหม คือเป็น
เจ้าของเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของร้านขายของค่ะว่า
คือก่อนหน้านั้นห้านาทีก่อนเกิดเหตุประมาณสักห้านาที
ปอนยังมาซื้อของที่ร้านเขาอยู่เลยเนี่ย
ซื้อของที่ร้านนี้อยู่เลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่
แล้วระยะทางจากร้านนี้จนถึงบ้านแม่มันสิบกว่ากิโล

นาทีด้วยมอเตอร์ไซค์มันไปไม่ทันแน่

แต่มันก็มีภาพตอนสาย

โมงกว่า ปอนขี่จักรยานยนต์มา

มาขอดูกล้องวงจรปิดบ้านที่อยู่เยื้องบ้านแม่
มาเนี่ยตรงนี้นี่แหละนี่เห็นไหม
ลงมาถามว่ามีกล้องวงจรปิดอะไรยังไงไหม

ถามว่าเออภาพในกล้องนี่มันอัดได้หมดมันเห็นชัดไหมเนี่ย

ซึ่งก็มีเพื่อนบ้านบอกว่าเขาเป็นคนแนะนำปอนเองว่า
ให้ไปถามเพื่อนบ้านที่มีกล้องวงจรปิดดูซิไปหาดู

ซึ่งเขาบอกนี่เขาไม่ใช่ว่ามาทำลายหลักฐาน

คนหาว่าเขามาทำลายหลักฐานจะมาขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อทำลายหลักฐาน

ท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นะฮะ
ตำรวจเนี่ยสพบ้านโป่งราชบุรีนะครับ
คุมตัวละอองดาวกับพี่ชายของละอองดาว
นี่ฮะพี่ชายชื่อสรุตาหรือว่าเบนส์
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากไล่ไปไล่มาเอ้า
สองคนเนี่ยคือละอองดาวกับผู้ชายคนหนึ่งจริง

ไม่ใช่ลูกชายของแม่แต่คือพี่ของ ลูกสะพ้าย
โอ้โหนี่แม่ละอองดาวเห็นหรือยังรู้หรือยังเนี่ย นี่ไง
เพราะแม่บอกลูกสาวแม่เป็นคนดีนี่บวกลูกชายแม่ไปอีกคนเหรอเนี่ย

ลงมือทำร้ายแล้วก็ชิงทรัพย์ป้ามณีรัฐจริงนะฮะ
ถามว่าทำไมถึงสารภาพตำรวจไปได้หลักฐานสำคัญนะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่แกะรอยเส้นทาง

นี่ฮะคลุมหน้าคลุมตาใช่ไหมวันนั้นน่ะ
คนที่ขี่จักรยานยนต์ที่ซ้อนท้ายมาน่ะนั่นคือละอองดาวจริงนะ

แต่คนขี่เนี่ยตำรวจบอกไล่ไปไล่มาแล้วเนี่ย

คือต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยคือตอนแรกเนี่ย
ด้วยความที่ใส่เสื้อคลุมเหมือนกัน

เพราะว่าตอนที่ขี่มาดูกล้องวงจรปิดมันเป็นปอน

เมียของปอนแต่หลังจากที่ดาวสารภาพและปรากฏ

ก็เลยไปเค้นสารภาพอย่างหนักเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ชายคนที่ขี่จักรยานยนต์

เสื้อกันหนาวสีดำเกงยีนสามส่วน

ไม่ใช่ปอนไม่ใช่ลูกชายคนเล็กของคนเจ็บ

จากพวกทะบงทะเบียนรถอะ ค่ะ

เอามาสารภาพสุดท้ายเขาสารภาพว่า
ใช่วันนั้นคือผมจริง

ผมไปก่อเหตุกับละอองดาว ก็เลยไปเค้นสารภาพละอองดาวอีกรอบนึง ละอองดาวก็ยอมรับสารภาพว่าลงมือจริง ค่ะ

แต่มากับพี่ชายของตัวเอง
พฤติกรรมทั้งสองคนเนี่ยก็คือมาที่บ้านของ

ตั้งแต่เช้ามืดวันนั้นเลยนะ

ละอองดาวแกยังไม่ได้กลับมาที่บ้าน

ลักษณะคล้ายกับสากกระเบือที่วางอยู่หน้าบ้าน

แล้วปีนเข้าไปทางหน้าต่างบ้าน

เพราะว่าตอนนั้นป้ามณีรัฐแก

นะฮะนี่ปีนนี่

ป้ามณีรัฐแกก็จะกลับมาที่บ้านใช่ไหม ค่ะ

ฟาดไปทุบเข้าศีรษะทันที

ซึ่งมันจะมีภาพละอองดาวตอนที่รอในเบ้น

ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

เอาไปทิ้งที่ป่าข้างทาง

ตัวเธอกับในปอนสามี
ที่เป็นลูกชายคนเล็กของคนเจ็บเนี่ยนะฮะ

รักเลี้ยงดูลูกติดของสามีเป็นอย่างดีด้วย

มีศักดิ์เป็นพี่สนิทกัน

ทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ไปเลย

พอทำไปแล้วเนี่ยเธอก็รู้สึกผิดนะ

รู้สึกผิดกับแม่ผัวมาก

รับหลังตลอดเจ็บใจ เขาชอบว่าชอบด่า ชอบว่าชอบด่าเรา หรือว่า มีเหตุ อยากให้เลิกกับลูกเขา

อาจเพราะว่าเรามีลูกติดด้วยนะ

ทำให้ต้องมาทำร้ายร่างกายเขาเลยเหรอ?
เวลากลับก็มีคนได้ยินว่าเขาด่า

นี่พาไปดูเสื้อพ่งเสื้อผ้าในเบ้นก็สารภาพ

อย่างนี้คดีมันพลิกหรือเปล่า ตำรวจ บอกถ้าเกิดยืนยันมั่นคงแน่ใจว่าในปอนไม่เกี่ยวข้องจริงๆนั่นน่ะสิ นี่มี
เดี๋ยวจะยื่นคำร้องต่อสารเพื่อให้ปล่อยตัวปอน
ตอนนี้ถูกฝากขังระหว่างดำเนินคดีอยู่
นี่คุณผู้ชมที่วันนั้นเหมือนกับด่าปอนไปในข่าววันแรกที่นำเสนอ
เขาบอกอ้าวปอนขอโทษด้วยนะ ถ้าปอนไม่ได้ทำจริง
เดี๋ยวต้องรอฟังแม่ปอนกับพี่ชายปอนกับครอบครัวด้วยนะ
วันนั้นมันอาจจะชุลมุนวุ่นวายก็
แล้วแม่ก็โดนตีหัวด้วยก็เลยไม่รู้ว่าแม่เบลอแม่มึนหรือยังไงนะคะ